คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์ข่าวสารบ้านเมืองกันนะครับ

สามีซึ่งเป็นตำรวจบ้านหรือตำรวจอาสา

จากนั้นบังคับฉุดกระชากลากถูภรรยาไปตามพื้นแบบนี้
ชาวบ้านหรือว่าญาติจะเข้าไปช่วยไม่กล้าเลยนะ
เพราะเขาขู่ใครเข้ามาช่วยเดี๋ยวฆ่าทุกคนให้ตายเลย
จากนั้นก็นำตัวภรรยาไปกักขังไว้
สักที่ใดที่หนึ่งไปซ่อนไว้นะฮะ
สิ่งที่เขาทำเขาต้องการที่จะง้อขอคืนดีภรรยา
อยากให้กลับมารักกันเหมือนเดิมนะครับ
เมื่อวานเรานำเสนอข่าวนี้เป็นข่าวใหญ่เหมือนกัน

เพราะมีความคืบหน้าตำรวจสามารถรวบตัวสามี

เขารักภรรยามากอยากให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม

นี่ครับเป็นคลิปเหตุการณ์ที่นายอำนาจจีนรำ

อาสาสมัครตำรวจบ้านบ้านตามัว
ตำบลบ้านยางอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำนะครับ
เข้ามาล็อกกุญแจมือแล้วก็ฉุดกระชากลากถูภรรยา
ก็คือนางเสงี่ยมสุโขอายุหกสิบปีนะครับ

จะทำบันทึกข้อตกลงกันนะคุณนะ

ทำการบันทึกข้อตกลงกันที่ทำการผู้ใหญ่บ้านนะครับ
เพราะว่านางเสงี่ยมทนพฤติกรรมของสามีไม่ไหวแล้ว
และหลังจากนั้นหลังจากที่นายอำนาจ
มาล็อกกุญแจมือแล้วก็ฉุดกระชากลากถู

พาไปหลบซ่อนอยู่ในบ้านแห่งหนึ่ง
แล้วใส่กุญแจมือนางเสงี่ยมล็อกเอาไว้นะครับ
แล้วมีการข่มขู่คมคู่บอกว่า
อยากจะกลับมารักกันเหมือนเดิมไหมเสงี่ยม
ถ้าเสงี่ยมไม่ต้องการที่จะมารักกันเหมือนเดิม

โอ้โหเรื่องนี้กลายเป็นประเด็นใหญ่แล้วครับ
เพราะว่าทางญาติพี่น้องเนี่ยต่างเป็นห่วงนะครับ
ว่าผู้หญิงคนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ลูกสาวของนางเสงี่ยมก็คือนางธนพรด่านนอกนะครับ
เล่าให้ฟังบอกว่านายอำนาจเป็นสามีใหม่ของแม่

ที่ผ่านมาแม่มักจะถูกคนนี้ทำร้ายเป็นประจำ

คาดว่าสาเหตุที่มาง้อแม่
เพราะอยากจะมาขอเงินเพื่อไปซื้อยาเสพติดนะครับ
ขณะที่ตำรวจสพเมืองบุรีรำ

กระจายกันออกตามหานางเสงี่ยมแต่ก็ไม่พบ
เพราะกลัวไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไงนะคุณนะ
นี่ฮะมีคนที่อยู่ที่ทุ่งตรงนี้บอกว่า
เห็นนายอำนาจพานางเสงี่ยมมานั่งพักตรงนี้นะครับ

ล่าสุดเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานางเสงี่ยมเนี่ย
กลับบ้านปลอดภัยแล้วนะคุณนะ
ตามร่างกายมีรอยช้ำและแผลถลอกที่หัวเข่านะครับ
จากการถูกกระชากลากถูไปตามพื้น
ส่วนแผลที่ตอนแรกบอกว่าถูกนายอำนาจ
ใช้มีดฟันศีรษะเลือดอาบเนี่ย

แล้วก็ถามนางเสงี่ยมว่าถูกฟันหรือเปล่า

และท้ายที่สุดก็ต้องใช้อุบายแล้วฮะ
บอกเรื่องความรักความเลิกอะไรกันนะฮะ

ฟังเสียงนางเสงี่ยมแล้วกันนะฮะ ไปบ้านโคกมะขาม ไม่รู้จักเขาหรอก บ้านมันไปซ่อนอยู่นะ ค่ะ ไม่ตีค่ะ ก็เขา อืมคือคือไปทำอะไร คือจับพี่ไปขังไว้ แล้วแล้วมีการทุบตีไหม แล้วพี่หลุดออกมาได้ไง
เขาพยายามที่ว่าเคลียร์กันบอกว่าจะเลิกกับเขาให้เลิกถ้ามึงเลิกมึงก็ตาย ถ้ามึงอยู่ถ้ามึงอยู่กับกูก็คือมึงรอดมึงจะเอาทางไหน ไม่ยอมจ้ะ คือขู่ไว้ นี่แหละครับ
นายอำนาจพยายามที่จะบังคับให้นางเสงี่ยม

จนกระทั่งนางเสงี่ยมถูกปล่อยตัวออกมานะครับ

ตอนแรกนะถูกทั้งขู่ถูกทั้งดุถูกทั้งด่าเลย
ก็ไม่รู้ว่าจะรอดมาได้ยังไง
แต่ทีนี้พอเขาถามว่าจะรักกันอีกไหม
ก็ตอบไปว่างั้นกลับมารักกันเหมือนเดิมแล้วกัน
นายอำนาจก็เลยจึงยอมขี่รถพามาส่งที่หน้าบ้าน
แล้วก็ยังส่งจูบให้ก่อนที่จะขี่รถออกไปด้วยนะครับ
แต่ว่านางเสงี่ยมยืนยันว่าหลังจากนี้จะขอเลิกเด็ดขาดนะครับ
แล้วก็ให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดด้วยนะครับ
ต่อมาความคืบหน้าเกิดขึ้นช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะครับ
ตำรวจออกตามล่าตัวนายเสงี่ยมหรือว่านายช้าง

ขณะที่หลบซ่อนตัวที่บริเวณหมู่บ้านยาง
ห่างจากบ้านที่เกิดเหตุประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตรเนี่ยนะครับ
โดยนายอำนาจสารภาพนะครับว่าทำไปเพราะรักอยากจะคืนดีด้วย
แล้วก็น้อยใจที่ภรรยาไม่ยอมคุยด้วย
ก็เลยหนีไปนอนบ้านญาตินานกว่าสองเดือน
รับว่าคิดถึงภรรยามากแล้วก็รักภรรยามาก

จะให้ภรรยากลับมารักกันเหมือนเดิม
ก็เลยตัดสินใจในการก่อเหตุแล้วครับ
ตำรวจได้นำตัวไปตรวจปัสสาวะนะฮะพบเป็นสีม่วง
เบื้องต้นก็แจ้งข้อหาเสพยาเสพติด
โดยต้องรอสอบปากคำผู้เสียหายหรือว่านางเสงี่ยมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วก็รอผลตรวจร่างกายนางเสงี่ยมจากแพทย์อีกครั้ง
ก่อนจะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมในภายหลังนะครับ
เมื่อวานนี้ถือว่าเป็นเหตุวุ่นวายกันทั้งวันเลยนะฮะ
ทั้งหมู่บ้านเลยนะฮะ อืม